เอาไปดูข่าวนี้สงสารคุณลุงอะเข้าไปปลดทุกข์ไปอุจจาระ
ยังไม่ทันเสร็จเลยพังโครมลงมาจากชั้นสองครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูครับกู้ภัยมาช่วยแล้วอู้เจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ
นายเฉลิมคงสมพัฒน์อายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่หกตะบนระโสมอำเภอภาชี
เนี่ยฮะดูดูความสูงนั่นน่ะตรงนี้ซ่วม
พี่คนคนหนึ่งเนี่ยตกมาจาก จุดตกเนี่ยสามเมตรนี่คือหนักนะ

แล้วซ่วมไม่แตกไม่บาดเหรอคะเนี่ย
ไม่เหลือสิแตกด้วยนะฮะ
นี่แหละครับบ้านเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง
ผมเข้าใจว่าที่เขาปลูกบ้านแบบนี้
อายุทยาเป็นพื้นที่รับน้ำไง

เออเขาก็ทำบ้านใต้ถุนสูงแบบนี้นะครับ
นางสาวบุญช่วยถนอมทรัพย์อายุห้าสิบสามปี

คุณเฉลิมเนี่ยนะผู้บาดเจ็บเนี่ยก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ส่วนห้องน้ำเนี่ยสร้างอยู่ชั้นสองนะครับ

สภาพเก่าแล้วใช้งานมานานแล้วกว่ายี่สิบปีน่ะ
แล้วจริงห้องน้ำมันก็ชำรุดหนักมาตั้งแต่น้ำท่วมใหญ่
ปีห้าสี่นู่นน่ะนะนะแต่ไม่ได้ซ่อม
เฉลิมยังคงใช้เรื่อยมาด้วยความเคยชินนั่นแหละ
ขณะที่นายเฉลิมเนี่ยนะครับกำลังจะไปเข้าห้องน้ำนะฮะ
ก็ทำธุระส่วนตัวอย่างที่ผมบอกไป
จะอาบน้ำด้วยสุดท้ายครับไอ้โครงสร้างห้องน้ำมันรับน้ำหนักไม่ไหว
พังถล่มลงมาเพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องนะครับ
ก็รีบวิ่งมาดูนะครับ
เฉลิมก็นอนร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวด
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำเศษอิดแล้วก็โถส้วมที่ทับตัว ลุงเฉลิมออกนะครับ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
โอ้โหซี่โครงขวาหักฮะ
แล้วก็เอ็นขาซ้ายฉีกครับ
ขอให้ท่านหายเร็วแล้วก็ซ่อมซ่วมเลยนะครับ